คุณผู้ชมครับขณะนี้ผ่านมากว่าหกชั่วโมงเต็มแล้วนะครับ
ทางตำรวจนั้นยังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์
ชายที่ก่อเหตุกราดยิงภายในหมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่า
จังหวัดเพชรบุรีได้ล่าสุดของผมณขณะนี้
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวจะให้ช่างภาพ
ค่อยซูมเข้าไปนะครับจะเห็นรถของพยาบาล
รถพยาบาลของโรงพยาบาลมาสแตนบายจอดรอไว้อยู่บริเวณจุดนี้
ซึ่งล่าสุดเมื่อประมาณสองสามนาทีที่ผ่านมา
ก็ยังมีเสียงปืนดังขึ้นภายอยู่ภายในบ้านอยู่นะครับ
โดยตัวของผู้ก่อเหตุนั้นยังคงหลบหนีอยู่ภายในบ้าน
ยังไม่ยอมมอบตัวแต่อย่างใด
สถานการณ์ตอนนี้ทางตำรวจนั้นยังคงปิดล้อม
โดยให้สื่อมวลชนรวมถึงคนไม่เกี่ยวข้อง
เข้าใกล้ในพื้นที่ในรัศมี๑๕๐เมตร
โดยตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษนเรศวรสองหกหนึ่ง
และกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรเพชรบุรีกว่าร้อยนาย
กระจายกำลังปิดล้อมตามพื้นที่ต่าง
ซึ่งจุดเกิดเหตุนั้นอยู่บริเวณภายในซอยกรุงเพชรวิลล่าซอยสี่
จุดที่เรารายงานอยู่ขณะนี้คืออยู่บริเวณกรุงเพชรวิลล่าซอยสองนั่นเอง
โดยทางตำรวจนั้นปิดล้อมกดดันให้มือปืนนั้นออกมามอบตัว
โดยใช้เครื่องทรโขงคอยส่งสัญญาณแล้วก็พูดคุยกับตัวของคนก่อเหตุ
และยังไม่มอบตัวแต่อย่างใด
แน่นอนแล้วครับว่าผู้ถูกยิงเสียชีวิตในครั้งนี้มีทั้งหมดสามคนด้วยกัน
โดยบาดเจ็บสี่คนซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นสามารถช่วยเหลือออกมาได้แล้วสองคน
คือร้อยตำรวจตรีกระหนกศักดิ์ซึ่งเป็นนายกอบตถูกยิงที่กกหู
และมีชาวบ้านอีกหนึ่งคนถูกนำส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสองคนนั้นยังไม่สามารถเอาตัวออกมาได้
สำหรับผู้เสียชีวิตสองคนคือนายพระศิษย์หรือโอ๊ตอายุยี่สิบสองปี
นายรัฐกรหรือเบลอายุยี่สิบสองปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเช่า
โดยทั้งสองคนนั้นเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์แห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีเอง
และผู้คอร้ายอีกหนึ่งคนนั้นก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่นี้นั่นเอง
ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นในปิงเบื้องต้น
ทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นวันนี้จะต้องไปขึ้นศาลในคดี
ทะเลาะวิวาสกับเพื่อนบ้านนั่นเองครับ
ผมได้พูดคุยกับเพื่อนสนิทของทั้งคู่บอกกับผมนะครับว่า
ตัวของคนก่อเหตุนั้นคลุมคลั่งจากยาเสพติด
และมีปัญหากันกับเพื่อนบ้านซึ่งเป็นเพื่อนกัน
โดยก่อนหน้าที่จะมายิงกันนั้นทั้งสองคนมีปัญหากันมาตลอด
โดยคนก่อเหตุนั้นมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดเป็นประจำ
และจะมีอาการคลุมคลั่งอยู่บ่อย
โดยเมื่อหนึ่งเดือนก่อนได้ก่อหนึ่งเดือนก่อนที่จะมาก่อเหตุนั้น
คนก่อเหตุนั้นได้กระโดดข้ามกำแพงเอาปืนมาตบหน้าเพื่อนบ้าน
ซึ่งเป็นคู่กรณีและถูกยิงเสียชีวิตในครั้งนี้นะครับ
โดยครั้งนั้นมีการเอาเรื่องเอาราวกัน
โดยเพื่อนบ้านนั้นไปแจ้งความตอนนี้เรื่องอยู่ในขั้นตอนของศาลแล้ว
และวันนี้นัดทั้งคู่ไปฟังคำพิพากษาในวันนี้
ซึ่งทางเพื่อนบ้านคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเกิดความเครียด

โดยเมื่อคืนก่อนวันก่อเหตุนั้นยังเอาขวดแก้วออกมาคว่างบริเวณหน้าบ้าน
และช่วงเช้าก็เพิ่งขี่รถจักรยานยนต์ออกมาเร่งเครื่องเสียงดังสนั่น

ฟังเสียงของเพื่อนสนิทของทั้งคู่กันครับ ขึ้นศาลครั้งครั้งแรกไม่มีอะไรเลยครั้งเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่สองตอนบ่ายโมง

จากตัวของผู้ก่อเหตุนั้นยังไม่ยอมที่จะวางปืนและมอบตัวแต่อย่างใด
ตลอดเวลาตำรวจได้พยายามที่จะใช้ทรโขงในการพูดเกลี้ยกล่อมกับตัวของคนก่อเหตุ
รวมไปถึงเอาแม่ที่พักอาศัยอยู่ด้วยภายในบ้านมาพูดคุยด้วยก็ไม่ยอมมอบตัวคุณผู้ชมครับ
ซึ่งมีการตรวจสอบสตอรี่เฟซบุ๊คของคนก่อเหตุตลอดเวลาก็ได้โพสต์ถึงการตัดเพาะรวมไปถึงส่งสัญญาณว่าอาจจะก่อเหตุฆ่าตัวตายเกิดขึ้น
เมื่อสักครู่ผมได้พูดคุยกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทางโทรศัพท์นะครับ
ท่านเปิดเผยว่าขณะนี้สถานการณ์ยังไม่สามารถควบคุมได้จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตแน่ๆแล้วสามคน
ซึ่งพฤติกรรมของชายที่ก่อเหตุนั้นเป็นพฤติกรรมที่กราดยิงไปทั่วโดยไม่สนใจใครหรือมีเรื่องกับใครก็พบใครยิงคนนั้น
การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจึงจำเป็นต้องใช้ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจเตรียมเข้าไปในพื้นที่ด้านในซึ่งขณะนี้ไม่มีการยิงออกมาตอบโต้
แต่ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ต้องป้องกันขออภัยครับทางตัวของคนก่อเหตุนั้นยิงปืนออกมาตอบโต้ตลอดเวลานะครับเจ้าหน้าที่นั้นต้องป้องกันตัวและต้องเข้าไปด้านในเพื่อที่จะระงับเหตุแต่หากผู้ก่อเหตุต่อสู้ตอบโต้ก็ต้องจะรีบชาร์จเพราะพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุนั้นยิงหมดไม่สนใจอะไรนั่นเองส่วนปัญหาที่ก่อเหตุขึ้นในครั้งนี้

แต่ช่วงบ่ายแล้วตำรวจเพิ่งจะเข้าพื้นที่ในช่วงเย็นของวันนี้ยังไม่ทราบว่าณคืนนี้จะเหตุการณ์จะไปจบลงจนถึงเมื่อไหร่แล้วก็ชาวบ้านนั้นยังไม่สามารถที่จะเข้าไปบริเวณหลังซอยสองได้เลยนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับ